มาแล้วหวยเด็ดไทยรัฐ
คนเนี่ยนะครับแห่ซื้อเลขทะเบียนนะฮะ
เลขสองเก้า เป็นทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็เลขสองหนึ่ง ของนายกเหรอ
ซึ่งตรงกับเลขบ้านที่งูเหลือมโผล่มางับอวัยวะเพศชาย
จริง งูอะงูสองหนึ่งเก้า

พญาเต่างอยไปเข้าฝันชาวบ้าน
บอกว่าเลขเด็ดงวดนี้อยู่ที่หน้าอกพญาเต่าสองห้า
แล้วเลขอะไรมันจะออกห้าห้าห้ามันจะมีเหรอ?

เพราะฉะนั้นเขาบอกให้แบ่งเป็นสองอย่าง
กับห้าห้าคือชาวบ้านเขาเอาไปตีกันนะ

โอ้ยฉันเหนื่อยแล้วเธอซึ่งสองห้าห้าเนี่ยมันก็ไปอยู่ตรงตรงเนี้ย

ต้นตะเคียนที่ลอยขึ้นมาชาวบ้านก็ลากขึ้นมา

เขาตีกันไปอย่างนี้คือเลขห้าแปดเจ็ดบ้าง
เลขสองตัวเป็นห้าสามสามห้าเออทำไมอะเพราะว่า
เพราะว่าต้นนี้ เขาไปขูดกันหรือเปล่า
เขามาเช็คดูเขามาตรวจดูแล้วคืออายุสามร้อยปี

ก็ยังไปขอเลขเด็ดจากทางจากคุณพุ่มพวง
ซึ่งครบรอบวันตายในวันที่ในวันที่สิบสามมิถุนายน
ก็คือเดือนหกแล้วคุณพุ่มพวงเสียชีวิตพศสองพันห้าร้อย
และการจากไปในปีนี้ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร